คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตคารถห้าศพนะฮะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยว่ารถพ่วงยางแตก
แล้วก็ไหลออกมาที่เลนสวนนะฮะจากนั้นรถกระบะพุ่งชนนะครับ
นี่แหละครับเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพนะครับ

คุณผู้ชมฮะคลิปจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นาทีที่รถพ่วงลากสิบแปดล้ออิซูซูสีขาว
บรรทุกรากไม้ยางพาราวิ่งมาบนถนนสายเพชรเกษ
มฝั่งขาขึ้นหาดใหญ่พัทธลุงนะครับที่อำเภอป่าบอน
และทีนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมฮะยางแตกยางขวาแตก
แล้วก็เสียหลักพุ่งข้ามเลนมาชนประสานงา
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิง สี่สามสามศูนย์ พัทธลุง
ซึ่งขับสวนมาทางนี้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวคุณเนี่ย
คันแรกพุ่งเข้าชนเต็มมีคนตายห้ารายนะครับ
ส่วนคันที่สองที่ขับตามมาก็พยายามหักหลบเหมือนกัน

ตำรวจสพป่าบอนพร้อมด้วยกู้ชีพกู้ภัย
เข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถกระบะทั้งห้ารายนะฮะ
เป็นชายสองรายเป็นหญิงสามรายในนี้มีเด็กด้วยนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ต่างก็ช่วยกันใช้เครื่องตัดทางงัดเอาตัวผู้บาดเจ็บออกมาจากซากรถ
โรงพยาบาลตะโหมดสองรายโรงพยาบาลบางแก้ว๑ราย
พัทธลุงหนึ่งรายโรงพยาบาลป่าบอนหนึ่งราย
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมฮะที่เข้าไปช่วยเหลือมีทั้งกู้ภัยนะฮะมีทั้งชาวบ้านนะ

คนขับคือนายอนุสรคงศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายคือนางรัตนาพุทธนวลอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะ
แล้วก็มีนางสาวสุกัญญาพุทธนวลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

นายเกียรติศักดิ์สุขมิ่งอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็น่าสลดนะครับเพราะว่าเด็กหญิงสุชานนท์พุทธนวล
อายุเก้าขวบก็เสียชีวิตด้วยนะครับ

เห็นรถบรรทุกพ่วงขับมาเร็วได้ยินเสียงระเบิดดังสองครั้ง
จากนั้นฝุ่นฟุ้งกระจายเลยนะฮะ
และสุดท้ายก็เกิดการชนกันนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านคนที่เสื้อลายเนี่ยนะฮะนางสาวยุพดีทิพย์นะฮะ
ชาวบ้านที่อยู่ในใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังขณะที่รับลูกกลับจากโรงเรียน

ก่อนจะข้ามเลนพุ่งชนรถกระบะตัวเธอเอง
วิ่งออกมาดูพร้อมกับชาวบ้านอีก สองสาม คน
แล้วหลังจากนั้นวิ่งมาช่วยเหลือคนเจ็บออกจากรถ
มาถึงก็ได้ยินเสียงแบบระเบิด
คือไม่นึกว่าจะแบบรุนแรงขนาดเนี้ย
แล้วก็มันมีเสียงระเบิดประมาณสามถึงสี่ครั้ง

ก็เลยวิ่งมาดูก็ น้องเขา มีคนลงไปไปช่วยอยู่สองสามคนแล้วค่ะ
ส่วนรถอีกคันที่ขับตามมาที่คุณผู้ชมเห็นนะ
ตกลงไปในคูมีนายชาตรีเป็นคนขับ
เขาบอกโอ้โหตอนนั้นนะรถกระบะ
คันที่มีผู้เสียชีวิตวิ่งแซงรถเขาไป
จู่รถพ่วงก็พุ่งข้ามเลนมาจนชนกัน
ตัวเขาก็ตกใจนะหักหลบได้เท่านี้ก็เลยตกคูไปด้วย

เขาจะเป็นคนที่เสียชีวิตแทนรถคันดำ
คือรถคันดำขับแซงเขาไปนั่นแหละค่ะ
ใช่นะฮะขณะที่คนขับรถพ่วงนะฮะ
นายธีรวัฒนานครบอกว่าขับมาดียางล้อหน้า
ตรงฝั่งคนขับมันระเบิดทำให้ควบคุมรถไม่ได้
พุ่งข้ามเลนจนมาเกิดอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้นะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ

ก่อนจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะ
เสียชีวิตทั้งห้ารายเลยนะครับ

เป็นอุบัติเหตุใหญ่ด้วยนะที่เกิดขึ้นนะคะ